ไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดอุดรธานีกันหน่อยนะคะ
บ้านของคุณยายท่านหนึ่งชื่อว่ายายเสาค่ะ
ถูกเพลิงไหม้คุณไหม้หนักขนาดไหนอะ
ถึงขนาดขั้นที่ว่าหลังคาของบ้านเนี่ยถล่มลงมาเลยนะคะ
ยายเสาเอาแต่ร้องห่มร้องไห้ก็คิดในใจอะค่ะ
ตอนที่เจ้าหน้าที่ระดมกันฉีดน้ำแบบนี้คิดในใจนะ
บอกว่าโอ๊ยตายแล้วไม่เหลืออะไรแล้วนะ
ทองหยองที่เก็บมาตลอดทั้งชีวิตหมดกันหมดไป
คุณดูสภาพบ้านสิคุณคิดว่าทรัพย์สิน
ที่เขาเก็บมาในกระเป๋าว่าจะเหลืออะไร
ไม่น่าจะรอดไม่น่าจะเหลือถูกไหม
เนี่ยเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นคุณผู้ชมสุดท้ายแล้วเจ้าหน้าที่
ควบคุมเพลิงได้ใช้เวลาสามสิบนาทีนะคะ
เราไปถามเจ้าของบ้านชื่อว่ายายเสาจำปาน้อย
ยายเสาเอาแต่ร้องห่มร้องไห้ค่ะเพื่อนบ้านเองนะคะ
ก็ต้องช่วยกันปลอบประโลมหายาหม่องยาดมมาให้
เพราะกลัวว่ายายเสาแกจะเป็นลมนะคะพอเพลิงสงบลงเท่านั้นแหละค่ะ
ลูกชายของยายเสาแกเข้าไปดูเอ๊ะทรัพย์สินในห้องนอน
มีอะไรเหลืออยู่เปล่าปรากฏว่าปฏิหารมีจริงนะคะ
อารมณ์ใยเสาเนี่ยชนิดที่ว่าพลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลยค่ะ
ดีใจมากเพราะไอ้สิ่งที่คิดเอาไว้ว่าหมดแล้วไม่เหลืออะไรแล้ว
เหลือค่ะเหลืออยู่ครบเลยนะคะเงินหลักหมื่นบาทสร้อยคอทองคำ
เห็นไหมในกระเป๋าเนี่ยยายเสาแกดีใจมากคุณผู้ชม
เดี๋ยวดูบรรยากาศช่วงนี้หน่อยค่ะ ครบแล้วครบแล้ว รู้สึกสายได้เงินเงินกับทองยังอยู่
ครบจ้ะครบอยู่ ครบไหม ทีนี้ลูกหลานรู้หมดเลยว่ายายมีเงินมีทอง ครบอยู่
อุตส่าห์ไปซ่อนไว้เอ้ารู้เลยทีนี้ เออแต่คุณมันมีเรื่องของลางบอกเหตุด้วยนะ
เพราะว่าเพื่อนบ้านเนี่ยมาเล่าให้ยายเสาแกฟังก่อนที่จะเกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านแกเนี่ยนะ
เพื่อนบ้านบอกว่าเห็นบ้านของยายเสาเนี่ยจัดงานเลี้ยงมีคนมานั่งกินข้าวเต็มบ้านไปหมดเลย
ก็ไม่คิดว่าไอ้การที่เพื่อนบ้านฝันแบบนี้จะเป็นลางบอกเหตุร้ายนะคะ
ไม่นานนักไฟมันช็อตในบ้านจนกระทั่งไฟไหม้บ้านทั้งหลังนะคะ
แต่ก็ยังดีว่าเออยังเหลือทรัพย์สินให้มาประทังชีวิตได้นะคะ
ส่วนสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ครั้งนี้ ก็คาดว่าน่าจะมาจากไฟฟ้าลัดวงจร
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวต้องรอตำรวจพิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่ไปตรวจสอบสาเหตุที่แท้จริงก่อนนะ
ไฟไหม้ครั้งเดียวนี่มันเอาหมดตัวได้เลยนะ
ใช่ ของที่สะสมไว้น่ะเหลือแต่อย่างอื่นมันก็เสียหายไง